ท่านผู้ชมครับสืบเนื่องจากการชุมนุมในช่วงเวลานี้ของกลุ่มรัศดรหกสามเนี่ยนะฮะ
ก็มีกลุ่มรัศดรหกสามจะเป็นนักเรียนนิสิตนักศึกษาเยาวชนหรือว่าประชาชนทั่วไป
เขาก็เรียกร้องกันอยู่สองสามข้อนะครับ คุณปรินาไกรคุป สสรัชบุรีพรรคพลังประชารัฐ
บอกว่าเนี่ยโอ้โห ม็อบเนี่ยหยุดเดินได้ไหมหยุดเดินไปเดินมา
ด่าคนนู้นด่าคนนี้บ้านเมืองวุ่นวายรถติดน่ารำคาญที่สุด
อยากชุมนุมทำไมต้องปิดถนนอะไรก็ว่ากันไปสุดท้ายคุณเอ๋ปรินาบอกว่า
หลังประชุมสภานัดนี้เสร็จเนี่ยก็คือที่ประชุมสองวันนี้เนี่ยนะฮะ
จันทร์อังคารเนี่ย ขอฝากจอมขวัญไทยรัฐทีวีให้เชิญน้องมายเพนกวินทนายอานนท์กี่คนก็ได้
รวมกันมาให้หมดมาเจอกันในรายการ พร้อมกับทิ้งท้ายแฮชแท็ก
กล้าเปล่าหนูประมาณว่าอยากจะดีเบตด้วย
ปารีนาคนเดียวเนี่ยแต่ว่าน้องจะมากี่คนก็ได้นะฮะ
แต่เพนกวินกับทนายอานนท์ตอนนี้เขาอยู่ในเรือนจำค่ะ
ช่วงควบคุมคดีควบคุมตัวนะครับก็เหลือน้องมายนะฮะ
ล่าสุดนะครับก็อย่างที่ท่านทราบนะครับ
ทางถามตรงกับจอมขวัญเนี่ยทางไทยรัฐทีวีก็ติดต่อเรียบร้อยทั้งสองฝ่ายนะฮะ
ทั้งน้องมายแล้วก็คุณเอ๋ปรินาเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมานะครับ
วันพุธพรุ่งนี้นะฮะ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีไทยรัฐทีวีนะครับ
ถามตรงตรงกับจอมขวัญนะครับก็เหมือนที่คุณปารินาโพสต์เนี่ยนะฮะ
บอกว่าได้รับการติดต่อจากไทยรัฐเรียบร้อย
นี่ผมไปดูเฟซบุ๊คล่าสุดของคุณปรินาไกรคุบนะ

ใช่ค่ะเดี๋ยวนี้ทุกคนต้องเล่นคนมีชื่อเสียงอะค่ะ
นี่เขาโพสต์เอาไว้คุณปารีนา เดี๋ยวไปดูหน่อยนะฮะ ค่ะ
ความจริงมันยาวกว่านี้คลิปติ๊กต๊อกเนี่ย

ความจริงก็เสียงคลิปติ๊กต๊อกเขายาวกว่านี้นะฮะ

บอกว่าเอ๋ปรินาและมายพัสราวลีเนี่ย
ตอบรับมารายการแล้วไม่มีเงื่อนไขอะไรนอกจากเวลาที่มาได้ตรงกันคือวันพุธ
ก็คือพรุ่งนี้นะครับท่านผู้ชมครับถามตรงตรงกับจอมขวัญนะครับ
พุธยี่สิบแปดตุลาคมสิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีไทยรัฐทีวีนะฮะ
พรุ่งนี้ท่านชมได้นะครับ นี่ฮะคุณเอ๋ปรินานะครับ
สสรัชบุรีพักพลังประชารัฐนะครับสสรัชบุรีหลายสมัยนะครับ
พรุ่งนี้จะมาพูดคุยเรื่องเหตุผลในการชุมนุมกับน้องมายพัสราวลีธนกิจวิบูลผล
วัยยี่สิบห้าปีเป็นนักศึกษาวิศวะมหาวิทยาลัยมหานครนะครับ
เป็นแกนนำ ของกลุ่มรัศดรหกสาม เป็นหนึ่งในสิบแกนนำรัศดร
ที่ไปแถลงข่าวที่ท้องสนามหลวงนะครับเมื่อแปดตุลาคมแล้วก็มีชุมนุมใหญ่เมื่อสิบสี่ตุลาคม
แล้วก็นัดชุมนุมเรื่อยมานะฮะจนกระทั่งยี่สิบเอ็ดตุลาคมเนี่ยวันนั้นก็ไปถูกควบคุมตัวนะครับ
หลังจากไปยื่นหนังสือที่ทำเนียบนะครับแล้วเมื่อคืนนี้ก็ไปที่สถานทูตเยอรมนีนะครับ
มายพระสราวรีเนี่ยก็เป็นคนที่เข้าไปยื่นหนังสือด้วยนะฮะเป็นตัวแทนนะครับ
แล้วก็ออกมาปราศัยที่หน้าสถานทูตด้วยนะครับช่วงค่ำเมื่อวานนี่เป็นภาพเมื่อวานนะฮะ
วันนี้มาในนามราษฎร ราษฎรที่เป็นประชาชนของประเทศไทย เป็นพลเมืองของประเทศไทย ทุกท่านน่าจะได้เห็นแล้วว่าทำไม
ถึงต้องปฏิรูป เพราะมันมีข่าวลือที่ประชาชนตั้งข้อสงสัยมากมาย
ไม่ใช่ อ่า
พรุ่งนี้นะครับท่านก็รอติดตามฟังเหตุและผลของทั้งสองฝ่ายกันแล้วกัน
นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะทีมข่าวของเราก็สอบถามคุณเอ๋ปรินา แล้วก็สอบถามน้องมายด้วยนะคะว่าพร้อมไหม ครับ
พรุ่งนี้นะคะจะมาออกรายการถามตรงๆกับคุณจอมขวัญน้องมายบอกว่าจริงๆก็มองว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการอธิบายให้ประชาชนเข้าใจ
การชุมนุมเกิดขึ้นเพราะอะไรทำไมต้องลงถนนทำไมต้องมาชุมนุม
เชื่อว่าคุณเอ๋ก็น่าจะมีคำถามเธอหลายอย่างก็ถือเป็นโอกาสดีในการอธิบาย
และพรุ่งนี้ก็น่าจะมีคนไปให้กำลังใจด้วยนะคะ ส่วนคุณปรินาก็บอกว่าพรุ่งนี้จะคุยกันเรื่องอะไรก็ขึ้นอยู่กับพิธีกรของรายการว่าจะถามอะไร ครับ
เพราะเห็นได้ชัดว่าทั้งสองฝั่งมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันเธอเองก็จะพูดคุยให้อยู่บนหลักเหตุและผลไม่ใช้อารมณ์
ขอให้ทางน้องมายก็พูดคุยอยู่บนหลักการที่ถูกต้องเช่นเดียวกันก็ย้ำว่าคุยได้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องการปฏิรูปสถาบัน
ดูยูทูปแล้วรู้สึกจะไปเจอรายการพี่จอมขวัญเห็นสัมภาษณ์น้องมายอยู่กับใครจำไม่ได้
ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมไม่เชิญเออย่างเงี้ยค่ะสิ่งที่วันนี้เยาวชนแสดงออกเนี่ย
คือบางอย่างเอ๋ก็ไม่เข้าใจว่าคิดได้อย่างไรแล้วก็ก็อยากจะคุยนะคะ
จริงเขาไม่ใช่เยาวชนไม่ใช่รุ่นลูกนะคะเขายี่สิบห้าค่ะเขาแค่ยังเรียนไม่จบ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ถือเป็นประชาชนคนหนึ่งที่มีการแสดงออกความคิดเห็นได้
เพราะฉะนั้นยี่สิบห้านี้สมัครสอสอได้แล้ว
หนูคิดว่าพี่เอ๋เองก็น่าจะมีวุฒิภาวะพอที่จะที่จะ
ควบคุมอารมณ์ได้เหมือนกันนะคะแล้วตัวหนูเองหนูก็เชื่อว่า
เราสามารถคุยกันได้โดยดีค่ะพี่ไม่จำเป็นที่ว่าเราจะต้องมาอารมณ์ขึ้นใส่กัน
หรืออะไรใดนะคะทั้งนี้ก็คือ การพูดคุยกันเป็นเรื่องที่ดีค่ะ
แล้วก็การพูดคุยกันจะยิ่งทำให้เราเข้าใจกันได้มากขึ้น

หนูเชื่อว่าทางพี่เอ๋เองน่าจะมีคำถามหลายคำถาม
ที่อยากจะถามหนูในเรื่องของการชุมนุมซึ่งหนูก็พร้อมที่จะตอบ
แล้วก็พร้อมที่จะอธิบายให้ทุกท่านได้ฟังค่ะ ก็พรุ่งนี้นะฮะ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ ถามตรงๆกับจอมขวัญไทยรัฐ ใช่ค่ะ